คุณผู้ชมคะเวลาเราเจอสี่แยกไฟแดงเนาะ

แต่รถเก๋งคันนี้เจอไฟแดงปุ๊บฝ่าค่ะ

เพราะเขาไปชนกับวินรถจักรยานยนต์
ที่มีผู้โดยสารซ้อนท้ายมาด้วย

ผู้โดยสารเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยจรรย์สนิทวงสิบสามค่ะ

แล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
และอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง

ลักษณะคือกระโปรงรถด้านขวาพังบุบนะคะ

ใกล้กันมีจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีฟ้าขาวล้มตะแคงอยู่

ใกล้กันก็มีร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้หญิง
เลือดไหลออกตามร่างกายเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลวิชัยเวท

ทราบชื่อก็คือนางเงาฟ้าแต่งสวน
นายประทีบเนียมสุวรรณวินมอเตอร์ไซค
ที่เป็นคนรับผู้ตายมาเนี่ยเล่าบอกว่า
รับผู้โดยสารมาจากในซอยจรรย์สนิทวงสิบสามนี่แหละ
พอขี่มาถึงปากซอยฝั่งเขาเป็นสัญญาณไฟเขียว
ก็กำลังจะเลี้ยวขวาออกจากซอยมุ่งหน้าแยกท่าพระ
ฝ่าไฟแดงทางตรงมุ่งหน้าแยกท่าพระมาเร็วมาก
ชนท้ายรถเขาอย่างจังจนผู้ตายเนี่ย
กระเด็นตกจากรถแล้วก็เสียชีวิตเลย

เขามารู้ทีหลังว่าคนขับที่ฝ่าไฟแดงมานั่นน่ะ

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงของผู้โดยสารของเขา
ก็คือผู้ตายร้องขึ้นมาว่าว้าย
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุเขาก็ล้มกลิ้งลงไปกับพื้นเลย
สอบสวนนางสาวนารินทิพย์คนขับรถเก่งเล่าบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยนะว่างงานมาตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก่อนเกิดเหตุค่ะไปดื่มกินงานวันเกิดเพื่อน
ที่บ้านในซอยจรรย์สนิทวงสิบสามนั่นแหละ
ซอยเดียวกันกับที่ผู้ตายขี่วินออกมาเลย
กำลังจะกลับบ้านย่านบางกรวยค่ะ
เธอบอกเธอขับรถออกมาถึงถนนจรรย์สนิทวงแล้ว
เลี้ยวซ้ายจะไปแยกบางพลัดเอ้านึกขึ้นได้
ลืมมือถือไว้บ้านเพื่อนก็เลยกลับรถนะคะ
มุ่งหน้าแยกท่าพระพอถึงตรงสี่แยกที่เกิดเหตุเนี่ย
เธอจะเลี้ยวขวาเข้าซอยแต่เขาห้ามเลี้ยวขวา
ก็เลยไปกลับรถที่หน้าโรงเรียนเทคโนโลยีสยาม
ทีนี้จังหวะลงจากสะพานข้ามคลองมอนมาถึงแยกที่เกิดเหตุ
ขี่ออกมาจากในซอยถนนจรรย์สนิทวงศ์สิบสาม
ขวามุ่งหน้าท่าพระเธอบอกเธอเบรกไม่ทันจริง
ใช้คำว่าเบรกไม่ทันนะคะตรงสี่แยกไฟแดงที่สัญญาณไฟเป็นสีแดง
เธอบอกเธอเบรกไม่ทันค่ะก็เลยชนจนคนซ้อนท้ายเนี่ยกระเด็นขึ้นมาบนหลังคารถเลย
เธอบอกเธอเองก็ตกใจแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เบื้องต้นโอนเงินให้ญาติผู้ตายช่วยเหลือค่าทำศพแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนศพตอนนี้ถูกส่งมอบให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็จะให้ญาติมาติดต่อขอรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ